เอาอย่างนี้เรื่องนี้จะไม่มีปัญหาอีกต่อไป
เพราะว่าคนเรามันต้องรู้จักพลิกวิกฤตเป็นโอกาส

อย่างเจ้าของสวนมะยงชิดที่จังหวัดนครราชศรีมาสวนนี้
คุณผู้ชมเมื่อก่อนนี่นะช่วงไม่มีโควิดอะ
ขายดิบขายดีแต่พอมีโควิดแล้วยังไง
ดูดิต้นไม้ที่นี่โอ้โหแปลกอะออกลูกเป็นไข่ไก่
ไม่ใช่อันนี้คือมะยงชีส
มันลูกเบลเล่ ถ้ามะยงห่างมันจะห่างกว่านี้

โอ้ย แต่ถ้ามันอยู่ปลูกปลูกไกลไกลกันมันจะ
มะยงห่าง โอ้
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยพวกคุณเนี่ยนะ
คืออย่างนี้จะบอกว่าจะมะยงมะยงชิดเนี่ยที่เขาปลูกเนี่ยลูกดกมากเลยคุณไหม
แล้วก็ลูกใหญ่เท่าไข่ไก่เลยค่ะ
คุณประนอมแหนบกลางชาวสวนมะยงชิด
ที่บ้านคอกช้างหมู่สิบเอ็ดตำบลคอนบุรี
ใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
บอกว่าได้ปลูกมะยงชิดทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบต้น
ที่ผ่านมาสิบปีเนี่ยเหลืออยู่เก้าสิบห้าต้น
แต่เก้าสิบห้าต้นก็ให้ผลผลิตดี
แต่พอโควิดมาคุณดูมันร่วงหล่นเต็มพื้นหมดเลย
เพราะอะไรเพราะคนสั่งซื้อน้อยลง
มันก็เป็นผลกระทบจากโควิดทำยังไงทีนี้
เสียดายเสียดายไงก็เลยพลิกวิกฤตตรงนี้นะคะ
เป็นโอกาสเลยดีกว่าขยายฐานลูกค้า
แล้วก็หาลูกค้าใหม่ให้เข้ามาซื้อถึงสวนเลย
จากปกติเนี่ยขายกิโลกรัมละห้าสิบบาท
แต่ถ้าคุณอยากจะมาเที่ยวชมสวนมาเด็ดเอง
แล้วก็เหลือแค่กิโลกรัมละสี่สิบบาท
ลดให้เลยนะ คือแบบซื้อไปเลยเยอะกิโลละสี่สิบ
แล้วคุณยังสามารถเด็ดกินฟรีที่สดที่จากสวนสดเลย
โอ้ดี สี่สิบ ดีไหม เออ
แล้วพอเป่าประกาศไปแบบนี้ไม่ทันไรนะ
มีคนเข้ามามากมายเลยคุณ
ทำให้คุณประนอมเนี่ยคาดว่าน่าจะขายมะยงชิดได้ไม่น้อยกว่า

โอ้โหสองพันกิโลอะนะ
แค่ปรับราคานิดเดียวแค่ปรับกลยุทธ์นิดหน่อย
เท่านั้นเองก็ทำให้เหมือนกับว่าขายได้เท่ากับปีก่อนที่ไม่มีโควิดเลย
ฉะนั้นใครดูตลอดข่าวอยู่อยู่ใกล้โคราช
หรือมีเวลาอยากจะไปเที่ยวโคราชบ้านเองเนี่ยนะ
ไปได้นะคะที่สวนมะยงชิดคุณประนอม

โทรถามยังเหลือไหมยังเหลือไหม
ไปที่ถึงที่เลยนะเห็นบอกว่าบางต้นเนี่ยนะ

ยงยังต้องหัก มะยมมันยังคงเป็นมะยงชี
มันมีแต่มะยงชิดมะยงห่างไม่มี